ไปดูต่อกันที่ณเดชน์กันบ้างดีกว่านะคะ

ความฮอตเนี่ยยังไงก็ไม่มีตก
แม้ว่าช่วงนี้กระแสพี่โป๊ปจะมาแรงก็จริง

ล่าสุดเนี่ยพี่โป๊เบียดแล้วไปโฉบงานนะคะเกี่ยวกับสายการบินสายการ

ซึ่งภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ณเดชน์ออกงานกับแต้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ณเดชน์ก็ออกมาบอกด้วย
ว่าเจ้าตัวหมดสัญญากับสายการบินดังกล่าวแล้ว
งานนี้พี่โป๊ปไม่ได้มาแย่งค่ะ

อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายครับผม

ไม่น่าจะต้องมาคิดเรื่องประเด็นนี้
ผมว่าถ้าผมกับพี่โป๊
เราอยู่ในแบบว่าเราทำงานเป็นนักแสดงด้วยกัน
เรื่องพวกนี้มันจะไม่ได้มาอยู่ในสารบเลย
ว่าเออแบบมาแย่งงานกันมานู่นมานั่นมานี่
ต่างคนต่างมีโอกาสแล้วก็มีช่วงเวลาของตัวเอง
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าจะยินดีกับทุกคนมากกว่าครับ
ค่ะยังไงก็ยังฮอตอยู่เหมือนเดิมแหละนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้แหละค่ะต้องมาโฟกัสดีค่ะ
เรื่องของความมุ้งมิ้งของน้องยายา ดูเหมือนจะไม่มุ้งมิ้ง

พอมีภาพทั้งคู่ควงกันไปเล่นบาสด้วยกันใช่ไหม

เจ้าตัวกลับตอบว่าเป็นแค่ความบังเอิญไม่ได้ไปเฝ้าไม่ได้ไปรอนะคะ
ไปถามพี่ณเดชน์พี่ณเดชน์ก็ตอบแบบชิวว่าอ้าว
นัดกันไปว่ะแต่ว่านัดกันไปหลายคน
ณเดชน์บอกว่าถ้ายายาจะตอบอย่างนั้นก็ได้ครับเอ้าสรุปยังไง
ส่วนคำตอบอย่างที่บอกไปแหละว่ายายาตอบยังไงมา

เหมือนจะมุ้งมิ้งแต่มันจะไม่มุ้งมิ้งนะคะ
ไปฟังณเดชน์พูดกันเลยค่ะเรื่องไปเล่นบาสเนี่ยตกลงนัดกันหรือบังเอิญเจอคะเนี่ย
ก็จริงก็เป็นก็ชวนเขานะครับว่าจะไปไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันเป็นบาร์ดที่เล่นด้วยกันกับคนทั้งฟิตเน็ตเลยอะไรอย่างนี้
มันเป็นเหมือนกิจกรรมแบบเหมือนไปเตะบอลไปเล่นบาสอะไรอย่างนี้
แล้วก็น้องเขาชอบเล่นบาสอยู่แล้วก็เลยชวนเขาไปด้วย
น้องนั้นบอกว่าแบบว่าบังเอิญเจอค่ะอะไรอย่างนี้ไม่ได้นัดกัน

เขานัดกันไปทั้งหมดเลยครับไม่ได้ไปด้วยกันแบบไปเป็นคู่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับผม
นะคะมีคำว่าอาจจะบังเอิญก็ได้นะพี่

น้อยอกน้อยใจหรือเปล่านี่ฉันจะเมาอีกเธอ
มีข่าวว่าน้องยายามีหนุ่มใหม่มาอีกนะจ๊ะ

มาด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องรอติดตามดูกันอีกที
แต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็มีละครผลงานด้วยกันนะคะ
ก็ฝากแฟนคลับนะคะก็เชียร์กันไปก่อนแล้วกันค่ะ ใช่ค่ะ